อีกหนึ่งนักแสดงนางแบบเซ็กซี่สุดแห่งยุค
ถ้าใครเห็นหน้าแล้วร้องอ๋อเลยค่ะพี่โยโกทาคาโน่
เธอหายจากวงการไปนานเหมือนกันนะ
ซึ่งพี่โยโกะเนี่ยก็ยอมรับว่าเธอตื่นเต้นเหมือนกันนะ
เพราะว่าห่างหายจากงานแสดงไปนานมาก
ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะได้ทำงานมีการแบบงานดูดวงผ่านหน้าจอบ้าง
แต่ ก็มัน แตกต่าง กันนะคะ มันไม่เหมือนกันหู มังกร ในช่วงนี้นะคะ
ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะหลังจากที่เธอป่วยหลายโรค

เจ้าตัวบอกว่าได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจกับโรคที่เป็นอยู่นะ
แล้วก็บอกเคล็ดลับด้วยว่านอกจากจะต้องดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว
ต้องหมั่นบอกตัวเองว่าป่วยกายได้แต่ต้องไม่ป่วยใจค่ะ

แต่โยก็คิดว่าการที่เรามีสุขภาพเนี่ย
มันก็เหมือนคนที่เขามีโรคประจำตัวทั่วไป
มีเบาหวานความดันทุกอย่างค่ะ
แต่ทุกคนก็ใช้ชีวิตตามปกติได้
ก็คือมีสมองอักเสบเนื่องจากภูมิคุ้มกันของเราล้น
แล้วก็มีซิสต่อมใต้สมอง

คือหมายถึงว่าเราอาจจะมีเรื่องของการชักเกร็งหรืออะไรอย่างนี้
ต้องทานยากันชักแล้วก็ทานยาตามแพทย์สั่ง
อยู่กับเขามาเจ็ดปีก็น่าจะเข้าใจอะไรเขามากขึ้นแหละ
คือต้องเข้าใจมากขึ้นต้องยอมรับมากขึ้น
แล้วจริงคนป่วยมันไม่จำเป็นต้องดูป่วย
หรือว่าคนป่วยไม่จำเป็นที่จะต้องทำตัวป่วยไปด้วย
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
มันคือของคู่กันตั้งแต่เราเกิดมาแล้ว
ป่วยเราอย่าป่วยใจ
อย่าทำให้ตัวเองเนี่ยจิตตก
เพราะว่าอาการความป่วยทางร่างกาย
ใจเราความเข้มแข็งมันต้องมี